ไปดูกลุ่มก้อนต่างที่จริงต้องเฝ้าระวังต้องจับตานะ
เพราะว่าจริงตอนนี้มันเป็นหลายกลุ่มก้อนแล้วก็ไปในหลายวงการ
โดยเฉพาะกลุ่มนักร้องนักดนตรีดาราศิลปินนะครับ
เพราะเขาบอกว่ามันเกี่ยวพันกันหมดตรงนี้นะฮะ
นักร้องที่ไปร้องอยู่ในผับบาร์แล้วก็นักเที่ยวที่ไปเที่ยวนะครับ
แล้วก็ศิลปินบางท่านที่ทั้งไปสถานบันเทิงแล้วก็ไปออกกองถ่ายด้วย
อะไล่เลี่ยงกันหน่อยคุณเนี่ยในส่วนของนักร้องก่อน
คุณโอ๊ตปราโมทออกมาประกาศกักตัวเองสิบสี่วันนะ
ใช่ หลังจากไปร้องเพลงที่ผับแห่งหนึ่งนะครับ
ล่าสุดนะฮะก็ยังมีนักร้องสาวดาเอ็นโดฟิน
หลังทราบข่าวว่ามีทีมงานหนึ่งคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เธอก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตราแกรมชี้แจงทันทีเลยนะครับว่า
หลังทราบเรื่องเธอรีบไปตรวจหาเชื้อทันที
ซึ่งเมื่อคืนนี้ผลออกมาว่าผลการตรวจของดาแล้วก็แฟนนุ่ม
ไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งหลังจากนี้ดาก็ขอกักตัว สิบสี่ วันต่อนะครับ
เช่นเดียวกับสองหนุ่มเวย์แล้วก็ขันเงินไทเทเนียมคุณ
ก็ออกมาประกาศขอกักตัว สิบสี่ วันนะครับและทำการตรวจหาเชื้อทันที
ส่วนภาพที่เห็นเป็นแฟ้มภาพนะคุณนะ
เป็นแฟ้มข่าวตอนที่มาที่ไทยรัฐนะฮะแต่ตอนนี้ไทเทเนียมเขากักตัวเรียบร้อยแล้ว
ที่ตัวคุณเวย์และคุณขันเงินไปแสดงดนตรีเมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมา
ดังนั้นสองคนนี้เขาก็เลยแสดงตัวตนออกมาว่าเขาก็ไปที่ร้านด้วย
ไปแสดงดนตรีด้วยดังนั้นก็เลยขอกักตัวเอง
แล้วก็จำเป็นต้องขอเลื่อนการแสดงในวันที่ สิบสี่ เมษายนช่วงสงกรานต์
เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน

อีกคนนึงคือหนุ่มสแตมอภิวัฒน์ค่ะก็ต้องกักตัวสิบสี่วันเหมือนกัน
เพราะว่าคุณสแตมเนี่ยโพสต์ชี้แจงบอกว่าได้ไปโชว์คอนเสิร์ตในงานเลี้ยง
ซึ่งก็พบว่าคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่มาร่วมงานในวันนั้นด้วย
ดังนั้นคุณสแตมอภิวัฒน์ก็เลยต้องกักตัวอีกเหมือนกัน
ใช่นี่คือกลุ่มนักร้องนักดนตรีนะฮะที่เริ่มไปแสดงตามผับตามบาร์แล้ว

ก็มีคนใกล้ชิดติดโควิดมาพวกเขาก็ต้องกักตัว

ทีนี้อีกหนึ่งจุดคือกองถ่ายค่ะ
กองถ่ายละครสงครามดอกไม้คุณผู้ชม

เนื่องจากว่ามีหนึ่งในนักแสดงที่เป็นนักแสดงตัวประกอบ ครับ

ออกมาโพสต์เลยว่าเธอเนี่ยเพิ่งตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
ว่าเธอไปเล่นละครเลือดเจ้าพระยาวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม
หลังจากนั้นเธอก็มารับเล่นบทเลขาของคุณลูกเกดเมธินี
ใช่แล้วก็ตอนอยู่ในกองนะตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายทำ
ก็มีการถ่ายภาพกับคุณลูกเกดเมธินีด้วย
ก็มีภาพคู่ออกมาเธอก็เอามาโพสต์ด้วย
ทีนี้ค่ะพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเธอก็เลยออกมาโพสต์ขอโทษ
สำหรับนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคน
ในกองละครสงครามดอกไม้
ทีนี้ค่ะนักแสดงในกองละครที่ร่วมงานกับคุณสายแก้ว
ก็ออกมาเคลื่อนไหวอย่างคุณลูกเกดที่ถ่ายรูปคู่ด้วยถูกไหม

ใช่ค่ะแล้วก็มีคุณพิมซอนย่าพี่ตุ๊กเดินเต็ม
คือทุกคนไปโรงพยาบาลนะไปตรวจหาเชื้อ
แล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีจดหมาย
เป็นจดหมายชี้แจงจากกองละครสงครามดอกไม้ค่ะ
เพื่อเป็นการป้องกันข้อมูลที่คลาดเคลื่อน
คือในจดหมายระบุเอาไว้เลยว่าขอยืนยัน
น้องนักแสดงสมทบที่มาร่วมงานในกองละคร

แต่ไปพบผู้ติดเชื้อในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
ซึ่งหลังจากที่มาร่วมงานในกองละครแล้ว
คือมาถ่ายในกอง ยี่สิบสาม มีนาคมใช่ไหมไปเจอผู้
ติดเชื้อ ยี่สิบแปด มีนาคม แสดงว่ายังไม่ได้รับเชื้อมาตอนที่อยู่ที่กองละคร ใช่
ถูกต้องก็นี่แหละค่ะแต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายเนี่ย
ตอนนี้นะทุกคนในกองละครทุกตำแหน่งเลยคุณ
ต้องไปตรวจหาเชื้อแล้วกองละครตอนนี้คือสั่งให้งดกองก่อน

งดการถ่ายทำออกไปก่อนนะครับเพราะว่าอย่างคุณลูกเกดเองนะฮะ
ก็สนิทกับคุณพิมซอนย่าคุณพิมซอนย่าบอกว่าเจอลูกเกดบ่อยๆเพื่อนกัน
ก็เลยต้องกักตัวต้องไปตรวจด้วย
ส่วนพี่ตุ๊กเดือนเต็มเนี่ยคือดาราผู้ใหญ่ที่อยู่ในกองแล้วก็ถ่ายละครอยู่พอดี

บอกว่ากำลังจะไปตรวจหาเชื้อในเช้าวันนี้แหละนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนะครับ
สำหรับกรณีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของผู้บริหารของนาดาวบางกอกนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าบาลาบอม
ได้โพสต์ชี้แจงออกมานะครับว่าเกิดอาการป่วยไม่สบายตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน
ไปตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้าในวันที่ห้าเมษายน
และได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
พร้อมยังโพสต์แจงไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง สอง เมษายน
โดยระบุว่าวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
ได้ไปประชุมแล้วก็ทานข้าวที่ร้านอาหาร
ซึ่งก็นี่คุณผู้ชมพอโพสต์ออกมาแล้ว
แล้วก็ทางนาดาวเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วเหมือนกัน
ว่ามีการติดเชื้อจริง
ของคนนี้จริงนะฮะแล้วคนนี้เขาถือว่าเป็นระดับผู้บริหารด้วยนะ
ดังนั้นครับทีนี้ก็ต้องส่งผลเกี่ยวกับนักแสดง

ใช่ค่ะเพราะว่าเอาจริงคือไม่ว่าจะเป็นคุณต่อธนภพ
คุณไอซ์พาริสคุณแบงค์ทิติทีมงานบางส่วน
เขาก็ต้องไปตรวจเชื้อต้องกักตัวทันทีเลยนะคะ
แล้วทางนาดาวเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ออกจดหมายชี้แจงแล้วนะ
ว่ามีมาตรการให้พนักงานรวมถึงนักแสดงที่ใกล้ชิดกับผู้บริหารท่านนี้
ต้องไปตรวจเชื้อต้องไปกักตัว
เลื่อนคิวการร่วมงานต่างของนักแสดงออกไปก่อน
ส่วนสถานที่ที่บริษัทก็ต้องทำความสะอาด

ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของนาดาวก็ชี้แจงกับนักข่าวนะคะ
บอกว่าตอนนี้ผลตรวจโควิดของนักแสดงในสังกัดออกมาแล้ว
เอาอย่างคุณต่อธนภพคุณสกายวงระวี
ก็ บอกมาแล้วนะคะว่าผลตรวจไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่ถามว่าต่อให้ทั้งคุณต่อคุณสกายไม่ได้ติดเชื้อโควิด
แต่หลังจากนี้ก็ต้องกักตัวอีก สิบสี่ วันตามมาตรการนะคะ
นะครับ ส่วนอีกคนนึงนะฮะที่มีการโพสต์ออกมาก็คือ
แอร์พันธิลานะฮะก็ประกาศตัวกักตัว สิบสี่ วันเช่นเดียวกันนะครับ
หลังจากไปทริปทะเลที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็เปิดเผยบอกว่าได้พบปะกับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
แต่ไม่ได้เปิดเผยออกมานะว่าพบกับใครอะไรยังไงนะฮะ
แต่บอกว่าเธอขอยกเลิกคิวงานแล้วก็ขอกักตัว
ส่วนผลตรวจหาเชื้อในเบื้องต้นของคุณแอร์ผลเป็นลบนะครับ
อกจากนี้ยังมีนักแสดงอีกหลายท่านที่ค่อยทยอยออกมาโพสต์ว่ามีความสุ่มเสี่ยงกับการ
ที่ไปใกล้ชิดกับผู้ที่อาจจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า
หรือไปใกล้ชิดกับบุคคลที่เขาเดินทางไปสารบันเทิงต่างด้วยนะครับ
รวมไปถึงข่าวลือสะพัดวงการบันเทิงจากเพจเจ๊ม้อย
ที่บอกว่ามีดาราร่างเล็กตีเนียนเสี่ยงติดโควิด
แล้วก็โพสต์รูปลูกผัวโชว์โซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เจ๊ม้อยเขาโจมตีออกมานะครับ

เราก็ดูไงตัวเล็กดาราสาวคนไหน
แล้วก็มีโพสต์ภาพกับสามีกับลูก
อะไรเนี่ยฮะเอ๊ะใช่คุณนุ๊กสุธิดาหรือเปล่า
โทรไปคุยกับคุณนุ๊กสุธิดา
แล้วก็คุณนุ๊กสุธิดาก็ปฏิเสธ
บอกไม่ใช่ดาราสาวคนที่ทางเจ๊ม้อยเขาโพสต์อะไรนะเขาโพสต์ใบ้ไว้

แต่อย่างไรก็ตามนะฮะทางทีมข่าวบันเทิงของเราก็ยังต้องตามติดนะ
ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของนักแสดงกลุ่มของนักร้อง
ว่ามีผู้ที่เสี่ยงไปใกล้ชิดกับผู้ที่ไปเที่ยวสารบันเทิงหรือเปล่า
ส่วนนี้ตัวเลขคุณวันนี้ตัวเลขเห็นไหมน่าตกใจจริง

จริงค่ะเพราะว่าเมื่อวานก็หลักร้อยนะแต่เมื่อวานร้อยกว่า
แต่ว่าวันนี้มาเป็นผู้ติดเชื้อสองร้อยห้าสิบราย
ติดเชื้อในประเทศนี้นะคะสองร้อยสี่สิบห้าราย
แล้วก็ติดเชื้อจากต่างประเทศอีกห้าราย

พอมาดูเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะคือ
จากกลุ่มของสถานบันเทิงที่มันมีการแพร่กระจายไป
เพราะว่าการเดินทางคือกลุ่มสถานบันเทิง

ลักษณะคือเขาจะไปต่อที่ร้านอื่นด้วย

มันก็เลยเหมือนกับเป็นการไปแพร่เชื้อด้วยค่ะ
ใช่เพราะว่าจากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน
พบว่าคนกรุงเทพมนาคมถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าราย
ในจำนวนสองร้อยห้าสิบรายเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่
แล้วก็จากการเฝ้าระวังในระบบบริการ

พบอีก สามสิบเจ็ด รายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เท่ากับจำนวน สองร้อยห้าสิบ รายที่มีการแถลงว่าเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้
ก็เป็นคนกรุงเทพมหานครไปแล้ว
ถึงประมาณเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบรายแล้ว

แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มใหญ่หน่อย
ก็คือกลุ่มที่นราธิวาส
นราธิวาสเราก็รู้อยู่ว่าเป็นกลุ่มของ
คลัสเตอร์เรือนจำจังหวัดนราธิวาส
ใช่ค่ะนราธิวาสเนี่ยสามสิบรายนะคะ นะครับ
นี่ข้อมูลล่าสุดเลยวันนี้ตัวเลขน่าตกใจฮะสอง ร้อยห้าสิบ ใช่ค่ะ

คุณจำได้ไหมอาทิตย์ที่แล้วยังอยู่ที่ยี่สิบกว่าราย

สัปดาห์นี้ร้อยสองร้อยรายแล้วนะครับ